ช่วงนี้มาติดตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมหลายคนก็เออ
อยากจะไปปล่อยปลาลงนงลงน้ำเป็นการสะดอกเคราะห์อะไรกันบ้าง
แต่บางทีปล่อยไปก็ต้องดูซิว่ามันจะรอดไหมนะฮะ
เพราะว่าแต่ว่าล่าสุดมันมีดราม่าเกิดขึ้นมันมีเพจของวัดเพจหนึ่งเขาบอกว่า
ปล่อยปลาบางทีจะได้บาปนะมันมีปลาใหญ่เดี๋ยวจะไปกินปลาเล็กนะ
นี่คือพอปล่อยไปฮึบเลยนะ ปุ๊บไปเลยมันมีปลาชะโดอยู่ไงนะฮะ
แต่ว่าเหอภาพมันกินจริงนะคุณผู้ชม
มีการโพสต์มีคลิปมีข้อความเตือนคนที่ไปปล่อยกบ
ปล่อยปลาลงในหนองน้ำที่บริเวณด้านหลังวัด
ว่าเออเนี่ยนะทำบุญแล้วอาจจะได้บาป
นะเพราะว่าตอนนี้มันมีปลาชะโดอยู่แล้วก็ปลาใหญ่ชุกชุม
ถ้าปล่อยกบปล่อยปลาตัวเล็กตัวน้อยกันไปปล่อยปุ๊บ
มันก็ถูกกัดตายกินหมดแหละน่าจะเป็นบาปแก่ตัวท่านเอง
หากประสงค์จะปล่อยสัตว์ตามความเชื่อก็ไปหาแหล่งน้ำอื่น
ก็มีการโพสต์แบบนี้คนก็เออยังไงดีอยากจะปล่อยที่วัดนี้แต่ก็ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวปลาใหญ่กินนะฮะทีมข่าวก็เลยลงไปสำรวจครับที่บริเวณท่าน้ำตามคลิปที่ปรากฏนะฮะซึ่งก็อยู่ในเขตรอยต่อนะฮะของพื้นที่ของวัดฉลองแหละหรือว่าวัดชัยธารา
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก็เป็นวัดดังเลยนะฮะก็มีคนไปปล่อยปลาจริงจริงนะไปเยอะด้วยนะฮะ
ก็ไปปล่อยแหละคุณผู้ชมก็เป็นการสะดอกเคราะห์ตามความเชื่อนะฮะ
พอไปถามเรื่องนี้จากวัยวัชกรของวัดฉลองคุณชัยวัดชัชเวศนะฮะ
ก็บอกว่าทางวัดไม่เคยมีเฟซบุ๊กนะ ไม่เคยไอ้เฟซบุ๊กที่เขียนว่าวัดฉลองภูเก็ต
วัดไม่เคยตั้งขึ้นมานะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้ใครเป็นคนทำ เอ้าแล้วใครทำมา
อาจจะเป็นชาวบ้านทำขึ้นมาเองหรือเปล่าไม่ทราบคือทางวัดเองไม่ได้มีการประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านตามที่เป็นข่าว
อีกทั้งหนองน้ำนี้ย้ำอีกทีไม่ได้เป็นของวัดด้วยนะ แต่เป็นของหมู่บ้านเอกชนเขาทำขึ้นมาครับ
ซึ่งก็แน่นอนนะฮะไอ้ปลาที่เห็นก็มีคนใจบุญไปปล่อยกันเยอะแหละครับจนมันโตขึ้นมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนกเป็นปลาเป็นเต่าเป็นกบหรืออะไรก็ตามทีคงจะซื้อแถวที่ชาวบ้านเขาขาย
แล้วก็คือชาวบ้านเขาไปขายหน้าวัดแหละนะเพราะในวัดเขาไม่มีขายอยู่แล้ว
พอคนไปซื้อเขาก็ไปปล่อยหนองน้ำที่มันอยู่ใกล้วัดซึ่งไม่ใช่หนองน้ำของวัดโดยตรงเป็นของหมู่บ้านเอกชน
ซึ่งอยู่ท้ายวัดนะครับ นอกจากนี้วัยยาวัจกรยังบอกด้วยว่าท่านเจ้าอาวาสแนะนำ
ถ้าคุณจะปล่อยนกปล่อยปลาแล้วคุณไม่สบายใจคิดว่ามันจะบาปก็อย่าทำ
ไปหาวิธีสร้างบุญอย่างอื่นแล้วการสร้างกุศลอาจจะไปถวายสังฆทานจีวรหรือไปถวายของอื่น
หรือว่าพระพุทธรูปก็ได้นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญจะได้สบายใจ
ถ้าเกิดทำบุญแล้วมันคิดว่ามันจะบาปคิดมันจะตายก็อย่าไปทำมันแล้วกัน
เลือกที่สบายใจเลือกที่มันจะได้คุณค่าทางใจกับเราดีกว่า
ยืนยันว่าวัดฉลองไม่มีเฟซบุ๊กนะครับ ค่ะ